คุณผู้ชมติดตามข่าวอื่นกันบ้างนะครับ

คุณผู้ชมเคยไหมคุณสืบสกุลเคยไหม
สมัยเด็กเวลาที่คุณครูจะทำโทษ
แล้วบางทีก็เอาแปลงลบกระดานหรือเอาไม้มาเคาะ

เจ็บค่ะนี่เด็กคนนี้เนี่ยบอกว่า
นิ้วมือทั้งสิบนิ้วสองข้างเนี่ยเป็นแบบนี้

ห้อเลือดเล็บเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เพราะว่าครูเนี่ยเอาแปลงลบกระดานมาตีเกือบสิบที
เรื่องนี้เนี่ยนะคะผอโรงเรียนนี้ก็สั่ง
พักการสอนคุณครูคนนี้ชั่วคราว
แล้วก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยด้วย
เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ระบุว่าเป็นผู้ปกครองของนักเรียนคือเขาโพสต์ภาพ
ลูกที่ถูกทำโทษจนเป็นรอยช้ำคือห้อเลือด
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเสียงจากผู้ปกครอง
กรณีครูทำโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุ
กรณีสั่งงานทางไลน์กลุ่มห้องของเด็ก
แล้วเด็กไม่รู้เรื่องการสั่งงานของครู

ผู้ปกครองอยากสะท้อนกลับไปนะคะ

โดนทำโทษยี่สิบคนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ครูต้องกลับไปสะท้อนระบบการสอนของตัวเอง

โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่แม่ก็ไฝฝันค่ะ

ฝากลูกเรียนตั้งแต่ลูกอายุสองขวบกว่า
จนตอนนี้ลูกเรียนปีสุดท้ายจะจบแล้วอยู่ชั้นปหกแล้ว
แล้วก็อยากให้ลูกชายมีความรักความผูกพันกับคุณครู

ทีนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามผู้ปกครอง
เราขอเรียกว่านางสาวเปิ้ลละกันค่ะเป็นเจ้าของโพสต์
นางสาวเปิ้ลก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เมื่อวันก่อนก็คือ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนตอน สี่โมงเย็น
ไปรับน้องโอมซึ่งเป็นลูกชายที่โรงเรียน
เรียนอยู่ชั้นปหกเป็นโรงเรียนปฐมแห่งหนึ่งนะคะ
ที่อำเภอประโคนชัยที่บุรีรำแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณเปิ้ลเนี่ยเห็นว่าลูกอะร้องไห้มาเลยนะ
เดินร้องไห้มาแล้วก็มาขึ้นรถคุณเปิ้ลก็เลยถามเป็นอะไรลูก
ลูกเนี่ยก็สะอึกสะอื้นเลยค่ะแล้วก็บอกแม่
บอกว่าถูกคุณครูสอนวิทยาศาสตร์ทำโทษ
เนื่องจากลูกไม่ทำการบ้านตามที่ครูสั่ง
แล้วแม่ก็เลยถามโอมลูกในห้องเนี่ยโดนกี่คน
น้องโอมก็บอกนะคะว่าโดนยี่สิบคน
ครูเนี่ยให้จีบนิ้วทำเป็นเหมือนขนมจีบเนี่ยค่ะแล้วก็เอาแปลงลบกระดานเคาะ
แต่ว่าลูกเนี่ยโดนหนักค่ะ
คือโดนข้างนึงเนี่ยห้าทีอีกข้างหนึ่งสี่ทีรวมเป็นเก้าทีนะ
แล้วลักษณะปลายเล็บของลูกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยมันห้อเลือด
แล้วเล็บมันเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ
ลูกบอกด้วยนะบอกว่าตอนที่ครูทำโทษน้องโอมเจ็บมาก
พยายามบอกคุณครูแล้วว่าคุณครูครับเจ็บจะทนไม่ไหวแล้ว
แต่ครูตอบกลับมาว่าช่างเธอ
แม่เลยบอกว่าโอ้โหนี่จิตใจคุณครูทำด้วยอะไร
ทำไมเด็กเจ็บแล้วเด็กขอร้องแล้วทำไมครูยังทำโทษต่อ
แล้วผู้ปกครองหลายคนนะคะบอกว่าลูกเนี่ยเคยโดนครูวิทยาศาสตร์คนนี้

แต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไร
เพราะว่าพ่อแม่ก็บอกว่าก็อยากปล่อยผ่าน

เดี๋ยวฟังเสียงแม่ของน้องโอมหน่อยนะคะ

ควบคุมตัวอารมณ์ให้มากกว่านี้ค่ะ
คิดถึงใจเขาใจเราอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์
เพราะว่าเด็กเขามีความอ่อนไหวง่าย
ถ้า ก็ต้องเข้าใจสุขภาพจิตเขาเนาะ
อยากให้เขาแบบ แบบรักโรงเรียนรักสถาบันรักครู
ไม่ใช่มีแบบ จิตใจแบบฝังว่าเกลียดครูคนนั้นไม่ชอบครูคนนี้
คือไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนั้น
แล้วก็ อารมณ์รุนแรงที่เขาได้รับมามันมันฝังใจเด็กมากค่ะ

พอรู้เรื่องนี้นะผอเรียกครูวิทยาศาสตร์คนนั้นมาสอบถามเลย
โดนครูทำโทษก็สั่งให้ครูคนนี้พักการสอนไป
ไปทำหน้าที่อื่นก่อนชั่วคราวแล้วนะคะ
นี่เหตุการณ์ในโรงเรียนนะครูทำโทษเด็ก